ท่านผู้ชมครับวันนี้คอรมออนุมัติมาตรการเยียวยาโควิดสิบเก้าเนี่ย
ก็มีอยู่หลายมาตรการพอสมควร ท่านไปดูได้ที่เพจไทยรัฐนิวโชว์ด้วยนะครับ ค่ะ
เผื่อต้องการรายละเอียดนะฮะเราเสนอตั้งแต่ช่วงทุ่มหนึ่งนะครับ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีความเดือดร้อนอีกภาคส่วนหนึ่งนะฮะเป็นรถตู้โดยสาร
ท่านผู้ชมดูภาพนี้นะฮะวันนี้ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวถนนวิภาวดี
ค่ะ เป็นวิภาวดีขาที่จะออกไปยังดอนเมืองอะ ใช่มุ่งหน้าห้าแยกลาดพร้าวนะคะ นี่ฮะ
จากแยกสุธิศาลถึงแยกลาดพร้าวห้าแยกลาดพร้าวเนี่ย
ริมซ้ายทั้งหมดเนี่ยเต็มไปด้วยบรรดารถตู้โดยสารนะฮะจอดยาวกันไปนะครับ
จนถึงนู่นแล้วฮะหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีวิภาวดีซอยหนึ่งนะฮะ รถตู้
หลายคันเนี่ยจะมีกระดาษสีขาวนะฮะแปะอยู่ข้างหลัง
เป็นคำว่าพักชำระหนี้ นะฮะเขามาที่ไทยรัฐทีวี ค่ะ
แล้วก็หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับเพื่อต้องการให้เป็นสื่อกลางในการยื่นข้อเรียกร้องนะฮะ
นายปัญญาเลิศหงิมนายกสมาคมรถตู้โดยสารสาธารณะกรุงเทพปริมณฑล
นะมากันร้อยกว่าคันนะฮะมายื่นหนังสือนะครับ
บอกว่าเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าเนี่ย
ทำให้ส่งผลกระทบโดยตรงกับผู้ประกอบการรถตู้โดยสารทุกเส้นทาง นะ
โดยบอกว่าตอนนี้ขาดรายได้กันอย่างหนักนะครับเพราะว่าผู้โดยสารหายไปเกือบร้อยละแปดสิบ
เนื่องจากตอนนี้ไม่มีผู้โดยสารมาขึ้นรถเลย ส่วนใหญ่เขาก็ work from home ทำงานที่บ้าน
ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาก็เรียนออนไลน์นะครับ ทำให้เหล่าบรรดาผู้ที่ขับรถตู้โดยสาร
ต้องแบกรับภาระค่าเช่ารถที่สูงถึงเดือนละ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท อยากขอให้รัฐบาลออกมาตรการที่เป็นรูปธรรม
เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการหน่อยนะอยากจะให้ช่วยสักสามเดือนคือตั้งแต่มกราคมถึงมีนาคมสองห้าหกสี่ แต่พวกเราที่เดือดร้อนหนักสุด

แล้วคนไม่เดินทางไปไหนเลยฮะ
ในเมื่อพวกเราเนี่ยไม่มีคนเดินทาง

เพราะเราอาศัยผู้โดยสารนะครับ

เราช่วยเป็นสื่อกลางให้ทางหนึ่งนะครับ
มาตรการที่กลุ่มผู้รถผู้ประกอบการรถตู้โดยสาร

ค่าเช่าซื้อรายเดือนกับสถาบันการเงินทุกแห่ง ค่ะ
ที่มีการปล่อยสินเชื่อให้กับผู้ประกอบการ

เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาด

ทำให้ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่าย

ภาระค่างวดรถที่เพิ่มขึ้น
ทำให้ผู้ประกอบการเริ่มแบกรับไม่ไหว

อันนี้เป็นข้อเรียกร้องของเขานะครับ
หลังจากยื่นหนังสือกับไทยรัฐทีวี

ทางกลุ่มรถตู้โดยสาร

ก็ไปต่อที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะฮะ
ไปยื่นหนังสือถึงนายรัฐมนตรีด้วยนะครับ

ก็คือหลักขอพักชำระหนี้
ช่วงมกราคมถึงมีนาคมนี้นะฮะ